ลูกชายสิบเอ็ดขวบเรียนอยู่ป๕

วันหยุดมาช่วยครูปิดไฟที่โรงเรียนหน่อย

เมื่อกี้ครูพาน้องเราไปไหนอะเห็นมันร้องพักเดียวเลย

เข้าโรงเรียน

มันนาทีมัน
ไม่ใช่หน้าที่ของเด็กนะนึกว่าเห็น
ดูเด็กที่ไหนได้
อุบาท เติ้ลก็เป็น

ไปด้วยหลายอารมณ์มากทั้งโกรธ

เป็นธรรมผ่านเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้
Return Part สอง ให้ข้อ
บอกว่าในคลิปขณะที่

เอ็ด ขวบอยู่ชั้นป ห้า บุกไปหาครู

ว่าได้กระทำอนาจารย์เด็ก

หรือไม่ตอนนั้นครูผู้ถูกกล่าว
หายังไม่ยอมรับนะครับวัน
เกิดเหตุเป็นวันเสาร์นะฮะครู
พาเด็กชายไปโรงเรียนอ้าง
ว่าจะให้ไปช่วยปิดไฟอืมเออ
แต่พอไปถึงโรงเรียนกลับลวนลาม

แก้ผ้า จากนั้นได้จับ

เพศเด็กเห็นท่าไม่ดีจึง
บอกว่าจะกลับบ้านครูก็พาเด็กไป

บาทเป็นค่าปิดปาก พอกลับ

เมื่อกี้มันร้องพักเดียวเลย
ครูตามที่เห็นในคลิป และ

เข้าไปบ้านของครูคนนี้ เห็น
มีผู้หญิงอยู่ข้างหลังอุ้มเด็กด้วย

อุ้มเด็กอยู่หลังครูผู้ชายคนนี้ด้วย